ช่วงปลายปีที่ผ่านมาหลายคนคงยังจำ
กรณีที่บริษัทเมืองแร่ทองคำแห่งหนึ่ง
ฟ้องร้องเยาวชนจังหวัดเลยนะครับ
ในข้อหามินประมาทจากการโฆษณา
รายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากการทำเหมืองทองคำ
ทำกลางแรงกดดันจากสังคม
ที่ต้องการให้เหมืองทบทวนการฟ้อง
ก่อนที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
จะเข้ามาเจรจาแล้วก็ขอให้เหมืองยุติการฟ้องร้อง
ละเมิดสิทธิเด็กในครั้งนั้นครับ
ผลักดันให้เยาวชนคนนี้ลุกขึ้นมาขับเคลื่อน
และแสดงออกถึงการปกป้องบ้านเกิดของตัวเอง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณนันทพรธาวระครับ
ผิดได้หรือที่เรา มาปกป้องบ้านตัวเองเนี่ยค่ะ
รักบ้านเกิดตัวเองมาดูแลทรัพยากรธรรมชาติ
พาเด็กเรียนรู้ทรัพยากรว่าบ้านเราเป็นยังไงค่ะ

เพราะว่าเราก็มีสิทธิ์เที่ยว
หลากหลายคำถามสะท้อนผ่านความคิดเห็นของหนึ่งในเยาวชน
ชุมชนรอบเหมืองทองคำอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย

ในการออกมาปกป้องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชน
ที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นบ้านเกิดของตัวเอง
นางสาววันเพ็ญคุณนาหรือน้องพลอย
อดีตเยาวชนที่เคยถูกบริษัทเหมืองแร่ทองคำแห่งหนึ่งฟ้องร้อง
ในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณาเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อย
หลังเธอและเพื่อนค่ายเยาวชนฮักบ้านเจ้าของ
รายงานผลกระทบของสิ่งแวดล้อมในชุมชน
จากการทำเหมืองทองคำนำเสนอผ่านสื่อโทรทัศน์
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจ
ของคนในครอบครัวและชาวบ้านในชุมชนรอบเมือง
ตอนแรกที่ถูกฟ้องมันก็แบบหดหู่
เพราะว่าเราก็ยังเป็นเด็กแล้วเราก็คิดในใจว่า
เราถูกฟ้องเพื่ออะไรอะทั้งที่เราออกมาพูด
สิ่งที่เห็นมาตลอดทั้งชีวิต
หนูก็ไม่ได้คิดอะไรหนูแค่โอเค
พูดไปตามสิ่งที่เรารู้สึกรับรู้
แล้วก็เห็นตลอดทั้งชีวิต
ความพยายามของบริษัทเหมืองทองคำ

ขออนุญาตฟ้องเด็กและเยาวชนในคดีอาญา

สร้างแรงกดดันและความหวาดกลัว
ให้กับน้องพลอยมาตลอดระยะเวลาเกือบเจ็ดเดือน
ท่ามกลางการออกมาปกป้องสิทธิเด็กของหน่วยงานต่างๆ
เพื่อขอให้เมืองทบทวนคำฟ้อง
ก่อนจะยุติคดีความในที่สุด
เป็นกรณีตัวอย่างหนึ่งที่เด็กเขาน่าจะเรียนรู้
ในการที่จะปกป้องสิทธิของชุมชนของตัวเอง
สิทธิของเด็กเขามีสิทธิ์ที่จะปกป้อง

ที่ต้องการปกป้องบ้านเกิดของตัวเอง

สะท้อนถึงความผูกพันกับธรรมชาติ

หลังการเข้ามาของอุตสาหกรรมขนาดใหญ่

แต่ที่เขาลืมไม่ได้คือบ้านเกิดตัวเอง

ก่อนที่มันจะสายเกินไปนะเราควรรีบแก้ไข
จากหน้าที่ศึกษาเล่าเรียนแล้ว
เธอและเพื่อนยังแบ่งเวลาทำกิจกรรม
ด้วยการสอนเด็กให้เรียนรู้วิถีชีวิต
วัฒนธรรมในชุมชนของตัวเอง
ปลูกจิตสำนึกให้เห็นถึงความสำคัญ
ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็อยากให้ลุกขึ้นมาช่วยกัน

ก็ที่เราอยู่ก็เป็นที่ที่แบบ

ดำรงชีวิตตั้งพ่อรุ่นปู่รุ่นญาติ

ก็ปกป้องดูแลรักษาไว้
เป็นมรดกให้ลูกให้หลานดูต่อไปค่ะ